เขาบอกว่านักแบตไทยเราเนี่ยนะคะมีหล่ออีกหลายคน

ข่าวออนไลน์นะนี่มีนะคุณคุณอะไรนะ
คนนี้เนี่ยหล่อนอกจากหล่อแล้วเนี่ยได้แชมป์แล้ว

คนนี้เนี่ยคุณพลศักดิ์เนี่ย
ใช่ค่ะเขาชื่อน้องแมนนะ
สูงตั้งฮะใช่ใช่ คนนี้หล่อคนนี้ตอนนั้นช่วงนั้นดังมากเลยนะ
ไม่ใช่ดังมากคือคือ คือตอนนั้นที่โอลิมปิกใช่ไหมจ๊ะแล้วคนหลายๆคนติดตามกันอะ
แล้วก็ตอนเอเชียนเกมเขาก็เป็นหนึ่งนักกีฬาหล่อบอกด้วยถูกต้องไหมล่ะ
ดำร้องว้ายเลยอะเออแล้วก็ตอนนี้นะคะที่บอกไปว่านางเนี่ยตอนตอนแรกเนี่ยนางเป็นอันดับ ห้า
รู้สึกยังไงเด็กมายูเล่นของเล่นแล้วก็คุณอ่านข่าวไปด้วย เออทำ ไม่เป็นไรฉันทำได้
ต้องไปกำกับละครเข้ากองถ่าย
วันนั้นก็เลยไม่มีใครดูแลนางนางก็เลยต้องมาอยู่นี่
ไรมันเป็นธรรมชาติอยู่
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะนางก็ได้ติดอันดับ

อันดับสี่ชายเดี่ยวนะเออที่แพทย์บอก
แล้วก็ผลงานอันดับสี่ของนางเนี่ยนะก็ไปแข่งโอลิมปิกฤดูร้อน
ตอนปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธน

อะไรจังหวัดกรีซ ประเทศ ประเทศกรีซกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ แต่งงานคลินตันนะเอออีกคนนึงอีกคนนึงมีหล่ออีกคนนึงคุณ อีกคน คือ
คือคุณอะไรอะคุณบดินทร์คุณอาร์ตบดินทร์อิสระ คุณแล้วก็น้องเบนน้องเบนนพรัตน์หิริพงศธรน้อง อันนี้แหละหล่อ
เนี่ยตอนนั้นเนี่ยกับกับกับน้องเบ้นเนี่ยเขาเป็นคู่กันเลยนะ เออ เขาเขาเป็นคู่แล้วก็ อาร์ตบดิน ใช่ไหมฮะ
หักชิงโอ้แบบแข่งกันมาตลอดเลย
ลูกสาวเหรอ อันนี้น้องน้อง น้อง ลูกสาวมีลูกแล้วใช่เด็กคุณ ลูกคุณอาร์ตใช่ไหมลูกคุณอาร์ต น้องป่ะ น้องลูกสาวลูกสาวเหรออ๋อเหรอเอ้ยน่ารักนะ ลูกสาว รู้สึกจะเป็น ลูกสาว นาง อืม นั่นลูกสาว ลูกสาว รู้สึกตอน นั้นที่แบบว่านางก็ออกมายอมรับตรง
เขาก็บอกว่าเขามีครอบครัวแล้วมีลูกสาวแล้ว
รู้สึกไปแข่งขันแมทไหนไม่รู้แล้วก็ลูกไปรับด้วยถูกต้องไหมจำได้ภาพนี้